ส่วนเรื่องของสโมสรยะโสธรนะครับล่าสุดก็ได้คุณหม่ำจกมกหรือว่าคุณเพชรไทยวงคำเหลานะครับ
ศิลปินตลกชื่อดังมาเป็นประธานสโมสรคนใหม่เลยครับคือก่อนหน้านี้นะครับ
ถ้าใครจำกันได้สมัยก่อนเนี่ยคุณหม่ำก็เคยเป็นที่ปรึกษาของสโมสรยโสธรแล้ว
ในฤดูการสองพันสิบและล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวนะครับ
เมื่อวานประกาศออกมาถือว่าฮือฮานะครับโดยผู้จัดการทีมยโสธรคุณขวัญพัฒน์เชื้อวานิชก็บอกนะครับว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยสโมสรเกือบจะไม่ได้ส่งทีมเข้าแข่งขันเนื่องจากว่าปัญหาทางการเงิน
ซึ่งการได้คุณหม่ำเข้ามานะครับก็สามารถช่วยในเรื่องของการบริหาร
รวมถึงมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมส่วนหนึ่งเหมือนกันและก็เป็นความต้องการของหม่ำเองที่อยากจะช่วยทีมบ้านเกิด
ส่วนการเปิดตัวเป็นทางการคาดว่าจะมีขึ้นในเดือนธันวาคมโดยจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
โดยงานแรกนะครับที่คุณหม่ำจะเริ่มกับสโมสรก็คือการนำคณะผู้บริหารของทีมเข้าขอคำปรึกษาจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็รองปลัดกระทรวงมหาดไทยที่เคยเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดยะโสธรมาก่อนครับ ส่วนข่าวร้ายของทัพช้างศึกครับ
ก็คือล่าสุดนะครับมานูเอลทอมเบียประกันหลังจากแบงคอกยูไนเต็ดที่ลงสนามในเกมชนะติมอร์เลสเต้ เจ็ดศูนย์ มีอาการบาดเจ็บต้นขาในระหว่างฝึกซ้อม
ซึ่งทีมงานสตาฟครับก็ลงความเห็นว่าควรจะกลับไปรักษาตัวที่ต้นสังกัด
จึงทำให้มาริเอลนั้นหมดสิทธิ์ลงเล่นในช่วงที่เหลือของ เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพ แต่ทีมไทยนั้น ก็ไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้นะครับ
เนื่องจากว่ากฎการแข่งขันไม่อนุญาตให้เปลี่ยนแปลงชื่อหลังจากผ่านเกมนัดแรกไปแล้ว
แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนรายชื่อได้หากว่านักเตะนั้นมีอาการบาดเจ็บหนักแล้วก็ได้รับการรับรองจากแพทย์ของ เอ เอฟ เอฟ
แต่ว่าจะเปลี่ยนชื่อได้หลังจากจบการแข่งขันในรอบแรกเท่านั้นทำให้ตอนนี้ครับทีมไทยเหลือผู้เล่นเพียงแค่ ยี่สิบสอง คนครับ
วันเสาร์ที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนผลบอลสี่เศร้าอุ่นเครื่องของทีมไทยที่จีนนะครับที่อเล็กซานเดรกาม่าประเดิมคุมทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี
ก็แพ้ให้กับจีนนะครับในรุ่นเดียวกันไปศูนย์ต่อหนึ่งแต่ว่าเรามีโอกาสบุกเยอะนะครับ
แล้วก็มีโอกาสจะได้ประตูหลายต่อหลายครั้งเหมือนกัน
ชนิดที่กูซิดดิ้งกุญซือของทางจีนนะครับที่เคยคุมเกาหลีใต้มา
ก็บอกเหมือนกันนะครับว่าทีมไทยนั้นน่าจะชนะเขา

สุดท้ายแล้วนะครับถึงไทยจะประเดิมแพ้ในเกมแรก
แต่ว่ามีทรงที่ดีครับนัดที่สองจะพบกับเม็กซิโกวันพรุ่งนี้
ในเวลาบ่ายสองครับ